ลากันไปด้วยเรื่องราวของการแข่งขันลีลาดนะครับ
กีฬาผู้สูงอายุครั้งที่สิบสองที่จังหวัดระยอง

เป็นมะเร็งเต้านมระยะสุดท้ายนะครับ
แต่ว่ากำลังใจเขาสุดยอดมากในการลงแข่งขันครั้งนี้
แรงบันดาลใจแล้วก็ความหวังสุดท้ายของเขานั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร

จากคุณชูศักดิ์วงทองดีผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
ลีลาการเต้นลีลาดด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้มของเหล่าบรรดาลุงป้าน้าอา
ที่ดูพลิ้วไหวในการแข่งขันกีฬาผู้สูงอายุที่จังหวัดระยองครั้งนี้
ยอมรับเลยนะครับว่าเห็นแล้วมีความสุขครับ
เรียกได้ว่าทุกคนนั้นปราศจากความทุกข์อย่างแท้จริง
สังเกตได้จากสีหน้าลีลาและท่าทางขณะแข่งขัน
อยากรู้จริงๆว่าทุกคนนั้นดูแลสุขภาพร่างกายอย่างไร
ถึงยังดูดีได้ถึงขนาดนี้

ใช่ไหมครับเพราะว่าฟังฟังเพลงก็เป็นการแบบว่า

วัย หกสิบเจ็ด ปีจากจังหวัดสงขลาท่านนี้
มองเผินๆคงไม่ทราบใช่ไหมล่ะครับว่าเธอนั้นกำลังต่อสู้กับโรคมะเร็งเต้านมระยะสุดท้าย
อีกทั้งเคยผ่านการผ่าตัดรักษามาแล้วถึง สิบเก้า ครั้ง
แต่ด้วยความใจสู้และอยากเข้าร่วมการแข่งขันลีลาศ
จึงใช้เวลาฝึกฝนกว่า สอง ปี ก่อนจะมาร่วมแข่งขันครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับ
เป็นมะเร็งระยะที่สี่แล้วก็พบก้อนที่ตับนะคะประมาณขณะนี้ประมาณสองเซนกว่า
แต่คิดว่าเราหวังว่าไม่ใช่เป็นมะเร็งนะคะต้องคิดว่าไม่ใช่เสมอ
แล้วตื่นเช้าทุกเช้าเนี่ยดูหน้าตัวเองแล้วบอกกับคนในกระจกที่เราเห็นเนี่ยนะคะ
บอกว่าไม่ป่วยความท้อแท้ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่แก้ไม่ได้นะคะ
แต่แก้ได้ด้วยปัญญาของตัวเอง ปัญญาคืออะไร
ปัญญาก็คือการ เข้าใจ เข้าใจตัวเราเองนะคะ ว่าอะไร คือสิ่งที่เราต้องการ
ปีขึ้นไปนะครับเขาสามารถที่จะร่วมในกิจกรรมได้อย่างมีความสุข
และที่มีความพึงพอใจมากที่สุดก็คือ

อันนี้คือความพอใจที่ทางกรมรักษาแล้วก็ทางรัฐบาลต้องการเห็นรอยยิ้ม
ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีขอเป็นกำลังใจให้กับผู้สูงอายุทุกคน

ให้หายกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขอีกครั้งครับ

ชูศักดิ์วงทองดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน